เขานึกว่าใช้เครื่องทำ
นึกว่าใช้เครื่องนี่ในเครื่อง เครื่องนั่งอยู่นี่นะ
หาคำตอบพร้อมกันกับยอดมนุษย์ป้าเนา
เสาร์นี้ สิบเอ็ด โมงไทยรัฐทีวี

โปรดติดตามตอนต่อไป